ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามเรื่องนี้ให้นะครับเรื่องที่มีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ว่ามีโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งนะครับไปจอดรถนะครับในสำนักงานเทศบาลตำบลบางม่วงตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็ไปไล่เจาะ ลมยางล้อรถยนต์ของเขาเจาะล้อเขาเลยฮะยางแบนหมดเลยนะครับคันนี้นะฮะแท็กซี่สีเหลืองทะเบียนททหารส
สฤษีนะครับแปดสี่ห้าหกกรุงเทพมหานครทั้งหมดโดนไปห้าคันนะครับสิบสองล้อห้าคันสิบสองล้อนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าสี่กันยายน
เราไปที่สำนักงานเทศบาลตะบนบางม่วงนะครับ
ได้เจอกับหนึ่งในเจ้าของรถเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาล
โดนไปสี่ล้อเลยนะฮะเจ้าของรถคันนี้นะครับ

แล้วก็ได้คุยกับทางนายกเทศมนตรีตำบลบางม่วงด้วยเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะฮะ รองอะเขาก็จะออกไปข้างนอกหนูก็เลยเดินลงมาแล้วก็มีสทอีกคนนึงเขาเห็นก่อน ว่ารถหนูโดนด้วย
เดียว หนูก็เลยมาดูของหนูด้วยก็โดนอีกคันหนึ่ง ตอนลงมาเห็นสภาพรถเป็นยังไงพี่ แบนที่บริเวณล้อไหนบ้าง ยังแบน ล้อหลังทั้งสองข้างอะหนู
ก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรแล้วใครทำก็ไม่รู้เราไม่รู้ว่าใครเพราะว่าปกติก็จอดกันอย่างนี้อยู่แล้วไม่ไม่รู้ ก็ไปดูกล้องวงจรปิดกัน

เพราะหนูก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว

ที่มีอยู่สองประเด็นก็คือว่า
ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่

ถ้าเกิดว่าไปเกิดยางระเบิดในขณะเดินทางจะเกิดอะไรขึ้น
และที่สำคัญที่สุดก็คือโชเฟอร์เนี่ย เป็นคนขับแท็กซี่
ปัญหาที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ถ้า คนที่ โดยสารเนี่ย
ไม่ใช่ยางรถยนต์แต่เป็นผู้โดยสาร อันนี้น่ากลัว
ก็โดนมาทั้งหมดห้าคันนะครับทุกผู้ชมครับ
บางคันก็โดนล้อหนึ่งบางคันก็สองล้อบางคันก็สี่ล้อเลยก็มี
โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เอาเหล็กแหลมนะไปก้มๆเงยๆแล้วก็แทงล้อรถเขานะครับ
ลมยางเนี่ยออกหมดยางเนี่ยพังเสียหายหมดนะครับ
บางคันก็ซ่อมได้บางคันก็ปะไม่ได้บอกว่าเป็นรถรุ่นเก่า
ใช้ยางขอบสิบสองนิ้วปะไม่ได้ซ่อมไม่ได้ก็มีนะครับ
เราตามไปนะครับตามเลขทะเบียนรถของแท็กซี่คันนี้นะครับ
ก็ไปถึงบ้านของลุงโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เจอลูกสาวนะฮะ
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ที่ไหนเหมือนกัน
เพราะพอพ่อเห็นภาพเห็นข่าวตัวเองปิดโทรศัพท์มือถือ
ไม่ยอมกลับบ้านหายไปเลยแต่รถแท็กซี่เนี่ยเอาไปคืนเจ้าของแล้ว
เชื่อว่าพ่อทำไปเพราะว่ามีอาการป่วยทางจิตนะครับ
ที่ผ่านมาก็พยายามพาพ่อไปรักษาแล้วแต่พ่อไม่ยอมไปนะครับ
ก็ต้องฝากขอโทษทุกคนด้วยอันนี้ลูกสาวเขาบอกนะฮะ
แต่การชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดอย่างยางสิบสองเส้นรถห้าคัน
ลูกสาวบอกว่ารับผิดชอบไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าเธอก็ไม่มีรายได้เหมือนกัน
ผู้เสียหายแจ้งความเอาไว้นะครับสพบางใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกก่อนนะครับ
ถ้าออกหมายเรียกแล้วลุงโชเฟอร์ยังไม่มาพบพนักงานสอบสวน